ดูอีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมคือ
วัยรุ่นเนี่ยมันเลือดร้อนจริงนะที่ร้อยเอ็ดค่ะ
คือในสถานที่ราชการข้างในเขาจับใบดำใบแดงกันอยู่
คือหน้าแบบเออกองเกณฑ์ข้างหน้าเลยนะคะวัยรุ่นยกพวกตีกันอะ
แล้วแบ่งกลุ่มตีกันหลายกลุ่มด้วย
คือไปเชียร์เพื่อนนะ เออคือวิ่งใส่กันนัวไม่แคร์สถานที่เลย
นี่แหละไอ้คนพวกนี้แหละมันควรเอาไปเป็นทหาร
เออทั้งชกทั้งต่อยทั้งเตะเนี่ยแล้วแบ่งกันยิบย่อยเต็มไปหมดเลย
ทุกคนทุกคนแซ่ซ้องสันเสริญเลยว่าเหมาะแล้ว อะไรกัน
เอาไปเป็นทหารเลยจ้า คนที่ได้ใบแดงยกเลิกซะเอากลุ่มนี้ไปแทน
นี่คือแบ่งกันหลายจุดมากนะคะชกต่อยกระโดดถีบขออภัยคุณผู้ชมตืบกัน
เออจัดกันยับเลยค่ะ
ทีมข่าวพูดคุยกับคนโพสต์คลิปนะชื่อนายเอกรินผู้มาลีอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเจ็ดเมษายนเพื่อนเขาเป็นคนถ่ายคลิปไว้เอง
ตีกันนัวไม่สนใจอะไรใดทั้งสิ้นรถล้มระเนรนาศนะคะ
หลังจากยกพวกตีกันไม่นานตำรวจกับทหารก็เข้ามาระงับเหตุ

ต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปไม่มีใครบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้มีใครไปแจ้งความด้วยค่ะ มัน

แต่ก็อย่างที่คุณทัศนัยบอกชาวเน็ตเขาก็แทร่ซ้องสันเสริญกันบอก
แหม แรงดีตีเก่งแบบนี้ขอให้ทุกคนได้ใบแดงไปเป็นทหารกันเลยนะจ๊ะ
จะได้ใช้แรงในทางที่ถูกที่ควร

ใช่ไง ทหารผู้ใหญ่ทหารเจ้าหน้าที่ด้วยนะ
คือยังไง ว่างว่างเหรอว่างคืออะไร จะตีกันอยู่ ว่าง
ก็รอเพื่อนนานไงเพื่อนจับใบดำใบแดงอยู่เอาซะหน่อย
หาอะไรทำ หาอะไรทำนะฮะ